คุณผู้ชมคะคดีนี้ต้องตามต่อที่สุพรรณบุรีค่ะในเตี้ย
ผู้ต้องหาวัยหกสิบหกอะค่ะที่ข่มขืนคุณยายวัยเจ็ดสิบ
และทำร้ายร่างกายคุณยายจนคุณยายเสียชีวิต
แล้วจริงก็จับได้ขนังคาเขาญาติคุณยายไปช่วยในเตี้ย
กำลังก่อเหตุอยู่เลยแล้วหันมาไล่ญาติคุณยายว่าไม่ต้องมายุ่ง
พอควบคุมตัวตำรวจจับตัวพาไปโรงพัก
ไล่นักข่าวอีกไม่มีอารมณ์จะพูด โวยวายใหญ่
แล้วเข้าคุกมาแล้วกี่รอบก็ไม่รู้
แล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เคยไปก่อเหตุข่มขืน
ผู้หญิงสูงวัยในพื้นที่อื่นอีกหรือเปล่า
มีเป็นสิบคดีที่รอขยายผลว่าใช่ในเตี้ยคนเดียวกันไหม
ที่จะตามต่อก็คือคุณผู้ชมค่ะวันนี้
ตำรวจนำตัวในเตี้ยไปฝากขัง
เตี้ยยังปฏิเสธนะคุณผู้ชมลองฟังนะคะ
ตำรวจสพเดิมบางนางบวชนำตัวนายละอองขาวพันธ
หรือในเตี้ยวัยหกสิบหกปีผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
นำตัวไปจะไปฝากขังอะนะคะ
สีหน้านิ่งมาก
ไม่สะทกสถานอะไรทั้งนั้น

คุณผู้ชมลองสังเกตที่หน้าเหมือนรอยขวนหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นไหมคะ
ที่จมูกที่ปากที่แก้ม

เตี้ยบอกว่ายอมรับว่าทำร้ายร่างกายคุณยายจริง
เตะไปสองสามครั้งคุณยายอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ

แล้วอ้างว่าก็เพราะยายเอาเงินเข้าไป๕๐๐
ก็เลยไปขอมีเพศสัมพันธ์กับยาย
กะว่ามีเพศสัมพันธ์เสร็จจะรับยายเป็นภรรยา
แต่ยายขัดขืนเลยก่อเหตุทำร้าย
อันนี้ในเตี้ยเขาอ้าง ในเตี้ยอ้างแบบนี้ค่ะ

รับสารภาพแล้วครับ ครับว่าไงบ้างครับ

ครับ อ่าครับลุงทำอะไรบ้างครับ ลุงเตะเขาสองที

ครับ แล้วเขาตั้งไว้ห้าร้อย เขาเอาตังค์คุณลุงไปห้าร้อย เอาไปเมื่อไหร่ครับ ครับผม
เอาไปวันที่ผมมีเรื่องนะ ผมก็จะรับเขาเป็นเมีย ตอนนี้เขาขัดขืน ครับ
ผมผมก็เลย กอดอะไรได้ทั้งนั้นอะ ครับ ตอนนี้ พอผมเมาจัด
ผมจะเขาเขาไม่ให้ผมก็เลยเตะ ครับ แค่นี้ครับ นี่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของในเตี้ย
ผู้ต้องหานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวดูที่พยานหลักฐานค่ะ
เพราะจนถึงตอนนี้เขาก็ยังปฏิเสธอยู่เขาบอกเขาไม่ได้ข่มขืน
เขาแค่ทำร้าย แต่ชาวบ้านไปเห็นนี่บอกโอ้โหขึ้นครอบคุณยายใช่ไหม พี่อุ๋ยเห็นคาตาเลย
เห็นจะจะ ตำรวจนำตัวในเตี้ยขึ้นรถที่หน้าโรงพักค่ะ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็มีผู้ต้องหาคดีอื่นด้วยนะคะ ครับ
เลยเห็นหลายคนหน่อย ในเตี้ยขึ้นรถไป คุณผู้ชม ขึ้นรถปุ๊บหน้าเปลี่ยนเลย
พี่อุ๋ย ยิ้ม นี่เห็นไหมที่เห็นฟันน่ะ ยังไง ยิ้มเหรอ
คือยิ้มแบบหัวเราะเห็นฟันอะ ขึ้นรถปุ๊บยิ้มคุณผู้ชม เฮ้ย
โบกมือให้นักข่าวบ๊ายบายนักข่าวยิ้มแบบหัวเราะเห็นฟันเลยอะ
เมื่อวานยังบอกไม่มีอารมณ์จะตอบคำถามอยู่เลย เมื่อวานยังไล่นักข่าวอยู่เลยนี่
โอ้โหนี่ก็ไม่ได้อยากจะ โอ้โหต่อว่าอะไรนะแต่ว่า ก็อย่างที่เขาบอก
บางคนก็เห็นว่าคุกเป็นบ้าน ทำไมเขาไม่สะทกสถานอะไร
ทั้งๆที่ก็คงเข้าออกคุกอยู่บ่อยๆหรืออย่างไร ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราโดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ภาพภาพนี้คุณผู้ชมค่ะนี่คือกล้องวงจรปิด
ก่อนเกิดเหตุประมาณสักสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะจะเห็นในเตี้ยเห็นไหมคะมา
กับจักรยาน ออกมาจากบ้านของคุณยายค่ะแล้วดูนิ่งนิ่งเฉยไม่ตกใจไม่อะไร ครับ
คุณผู้ชมคะพระลูกวัดวังจิกเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียชีวิต
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณยายนะคะพระสุชีพครับท่านก็เรียกผู้เสียชีวิตว่าป้า
ท่านบอกว่าก่อนหน้าที่จะบวชนะคะก็ช่วยเหลือกันมาตลอด
ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องสองวันเอาขนมเอานมไปให้ป้ากิน
บอกว่าอร่อยก็เตรียมเอาไว้ว่าวันพระเนี่ย
จะนำไปให้อีกทีแต่มันเกิดเรื่องซะก่อน
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ใต้ถุนกุฏิ
ไปที่กุฏิของท่านเจ้าอาวาสก็เลยคาดว่าป้ามาบอกลาหรือเปล่า
ได้ยินแต่เสียงร้องไห้อะนะคะ
ก็สงสัยว่าป้าอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ พระสุชีพท่านรู้ไหมว่าป้าเสียชีวิตแล้ว
แต่พระท่านบอกว่าเหมือนกับพูดว่ารู้แล้วเดี๋ยวจะทำบุญไปให้

ก็นอน จะมาเมื่อคืนเนี่ยประมาณเที่ยงคืนเนี่ยมันร้องฮือแล้วก็อื้นงักงักงักแล้วก็ร้องไปเนี่ยแล้วก็ลุกขึ้นมาก็อยู่ประมาณตรงเนี้ยแต่ข้างล่างนะ
เราก็ไปจบที่ห้องพ่อ ก็เท่านั้นแหละเราก็บอกว่า
กลัวจะมาบอกว่าเขาตายแล้วหรือไงเนี่ยเราคิดว่าเราไม่รู้นะ

ทุกวันพระก็เลยบอกว่า เตรียมไว้หกกล่องพระองค์นั้นบอกก็เลยทำทานให้เขาไปหมดเลย
วันนี้ญาติของคุณยายก็นำร่างของคุณยายมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวังจิกอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรี
บรรยากาศเศร้ามากคุณผู้ชมค่ะ
คือทุกคนมันทุกคนรับไม่ได้จริงอะค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยืนร้องไห้กันทุกคนเลย
ท่านเจ้าอาวาสวัดวังจิกท่านบอกว่าปกติคุณยายเป็นคนดีมาก
มาถือศีลปฏิบัติธรรมทุกวันพระเป็นที่รักใคร่ของทุกคน
เมื่อวันพระที่ผ่านมาก็มาทำบุญ ตอนบ่ายก็มาสวดมนต์ เนี่ยค่ะ
วันสุดท้ายที่มาวัดมาสวดมนต์นะคะก็ไม่รู้เป็นลางอะไรหรือเปล่า
แต่บรรยากาศเศร้ามากแต่สุดท้ายก็ต้องฝากตำรวจด้วยนะคะ
ขยายผลหน่อยที่เมื่อวานพี่อุ๋ยกับเราคือเราเล่าไปเนอะ
ว่าไม่รู้ว่าในเตี้ยคนนี้ไปก่อเหตุพื้นที่อื่นเอาไว้อีกหรือเปล่า
ก็ดูตอนที่คุมตัวไปโรงพักเอ้ยไปไปศาลนี่ใช่ไหม
คือตำรวจบอกว่าในเตี้ยนี่ก็เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่เคยทำร้ายคนอื่นเคยอะไรหลายอย่างค่ะ
แล้วเนี่ยและอีกมุมหนึ่งคือคุณยายแกก็ทำบุญทำทานของแกอยู่ตลอด

แต่มันมีด้วยเหรอคะคนคนหนึ่งที่แบบทำอีกคนนึงตายแล้วยิ้มได้แบบเนี้ย
อันนี้ท่านผู้ชมส่งข้อความมาหลายท่านนะฮะ

เขาชื่อเตี้ยนะต่อเต่าต่อเต่าเนี่ยหลายท่านฟัง พิมพ์อักษรอะไรมาเนี่ย ไม่ หลาย